สถานการณ์ในแม่น้ำปิงตอนนี้ต้องดูกันแบบ
ชั่วโมงต่อชั่วโมง โอ้โหคุณผู้ชมครับ เชียงใหม่น้ำท่วม แน่ ฮะ เชียงใหม่น้ำท่วมแน่ครับเพราะว่าน้ำ ใช่ค่ะ นี่ ประกาศ ด่วนเลย นะ อ๋อ
มันท้นตะหลิ่ง ไปเยอะมากแล้วอะ ไปเป็นเมตรแล้วอะ
นะครับเทศบาลนครเชียงใหม่โพสต์เฟซบุ๊กเตือนประชาชนที่
อยู่ในพื้นที่เขตเศรษฐกิจของเทศบาลนครเชียงใหม่
ให้ขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงนะครับให้ขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงนะครับ
เฝ้าระวังน้ำท่วมตลอดทั้งคืน
เนื่องจากสถานการณ์แม่น้ำปิงเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ประกอบกับในพื้นที่มีฝนตกอาจเกิดเนี่ยฮะอาจเกิดสภาวะน้ำท้นตะหลิ่ง
ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนได้
แต่ถ้าใจผมจริงผมจะเอาว่าเอาคำว่าอาจออก
เพราะมันมีความเป็นไปได้สูงมาก
ท่านต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ
ชุมชนที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมได้แก่
บ้านป่าพร้าวนอกบางส่วนร้านอาหารริมน้ำชื่อดังอย่างอะไร
ร้านวางปลา ร้านท่าน้ำทางลอดใต้สะพานไปป่าแดด
ถนนเจริญประเทศโรงเรียนบงฟอร์ตประถม
ป่าไม้เชียงใหม่วัดชัยมงคลวัดป่าพร้าวนอก
หมู่บ้านเวียงทองและตะบนป่าแดดบางส่วน
ทั้งหมดนี้อยู่ริมน้ำปิงทั้งนั้นฮะ
ท่านใดที่ตอนนี้อยากจะได้คนไปช่วยขนของ
อยากจะให้คนไปช่วยที่บ้านเพราะว่า ประสบสถานการณ์แล้วอืม
หมายเลขโทรศัพท์ปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้วครับคนเชียงใหม่ฮะ

เดี๋ยวช่วงหน้าเราก็ยังคุยกับคนเชียงใหม่อีก ครับ
คุณผู้ชมครับการแจ้งเตือนประชาชนให้รับมือน้ำท่วม
เพราะว่าสถานการณ์แม่น้ำปิงโดยเฉพาะจุดเชิงสะพานนวรัฐเชียงใหม่เนี่ย
ขณะนี้เกินจุดวิกฤตแล้ว
เมื่อตอนตีสอง เมื่อตอนตีสองนะระดับน้ำเนี่ยสูง สี่เมตรนะครับเก้า เซนติเมตร สี่เมตรเก้าเซนติเมตรครับ อืม
เทศบาลปักทงแดงเรียบร้อย นะฮะเทศบาลปักทงแดงเรียบร้อย
นี่คืออ้าวใกล้เข้ามาหน่อยขอขอเมื่อกี้อีกทีขอเมื่อกี้อีกที
ถ้าดูไม่ผิดเท่าไหร่ตีสามนะฮะ ตีหนึ่งกับตีสอง
ตีหนึ่งกับตีสองนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
คือจุดวิกฤตมันอยู่ที่สามเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรใช่ไหม
ตอนนี้มันสี่เมตรเก้าเซนติเมตรแล้วอะ

ตรงจุดสะพานนวรัฐที่เมืองเชียงใหม่นะคะ

ติดตามสถานการณ์กับไทยรัฐทีวีไปตลอดนะครับ
ท่านจะได้รับรู้ข่าวสารแล้วก็ปรับตัวได้ทัน

ให้มองกรณีที่แย่เลวร้ายที่สุดไว้ก่อน
ฉะนั้นที่พี่เบิร์ตบอกเนี่ยจริงเลยคือ
คำว่าอาจเกิดภาวะน้ำล้นตลิ่ง

แต่ถ้าอันไหนบอกว่าอันนี้น่าเป็นห่วง
เราก็จะบอกสถานการณ์จริงให้คุณผู้ชมได้รับทราบ